ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรัก

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับต้นไม้ยังมีวันเปลี่ยนสี

คนเราถ้าเคยผิดพลั้งก็มีวันที่จะกลับใจได้
แต่อะไรคือจุดหักเหที่ทำให้ลูกผู้ชายที่เคยเกเรคนหนึ่งเปลี่ยนใจได้
เราไปชมเรื่องราวพร้อมกันครับ
สมัยก่อนที่ผมเป็นวัยรุ่นทำงานหาเงินไม่ได้ก็ไปเที่ยวเตะสำมะเลเทเมา
ติดเพื่อนบ้านช่องไม่ค่อยกลับไม่สนใจว่าแม่จะเป็นห่วงหรือเปล่า
บอยไปไหนมาไม่กลับบ้าน

เบื่อหนาไม่รู้น่าเบื่อ
จนกระทั่งแม่ผมกลายเป็นคนพิการ ผมก็กลับใจเลิกเที่ยวเลิกกินเหล้า
แกรับภาระหนี้สินและที่สำคัญผมต้องดูแลแม่
ให้แม่อยู่กับผมให้นานที่สุด
แล้วผมก็ออกไปทำงานรับจ้างทั่วไป
ผมได้เงินมาผมก็เอาไปกินไปเที่ยวกับเพื่อนหมด
วันก็ไม่กลับบ้านเราก็ห่วงมัน
ถ้าพี่บอยเขามีเงินก็จะไปกินเหล้ากับเพื่อน
กลับมาถ้าหนูยังไม่ได้นอนก็จะมาทะเลาะกันหาเรื่องทะเลาะ
ชีวิตผมเปลี่ยนแปลงไปต่อปีห้าสี่
พ่อผมเสียกับพี่แชมป์เสียห่างกันแค่สองสามเดือน

จนกระทั่งวันหนึ่งผมเลิกงานมาก็มานั่งกินเหล้าเพื่อน
แม่กำลังเดินมาตามผมเพื่อจะไปกินข้าว
ผมหันไปเห็นแม่ล้มลง

แม่เขาเก่งที่มือปากเบี้ยว เรียกเขาเงียบ

ร่างกายฉันปีกขวามันขยับไปเยื่อนไม่ได้
ทั้งปากทั้งขาชาไปหมด

ผมก็คิดในใจว่า แม่อย่าเป็นไรนะ อ่า

ภาพแม่คือเขาอยู่ในห้องไอซี
เส้นเลือดในสมองแตกเป็นอัมพาตให้

เห็นรูปพ่อพี่
แล้วถ้ามีลูกแม่ขึ้นไปอีกคนนึงล่ะ

จะเอาไปเป็นค่ารักษาพยาบาลให้แม่

ครั้งแรกเลยก้อนนี้ที่เป็นหนี้สินเขา
วันหนึ่งมีญาติคนหนึ่งพาผมไปสมัครงานช่างเชื่อมเหล็ก
ผมดีใจมากเอาตังค์มาให้น้องเพื่อรักษาแม่ดูแม่
หลังจากที่แม่อยู่โรงพยาบาลได้เดือนหนึ่งหมอก็ให้กลับบ้าน
เช้ามาหน้าที่ผมคือ อุ้มแม่ไปอาบน้ำ

สิ่งที่ไม่เคยทำเลยผมกลับมาทำ
แม้ได้หุงข้าวกับข้าวทำไม่เป็นไงผมก็ต้องทำ
บางทีหุงก็สุกมั่งไม่สุกมั่ง

แต่ก็มีน้องช่วย น้องก็เปิด ยูทูบ ให้ดู
เช้ามามันต้องอาศัยรถไปทำงานเข้างานแปดโมง
โมงเย็นปุ๊บผมก็รับจ๊อปต่อเสียจะให้เชื่อมชิ้นงานร้อยสองร้อยมั่ง
ผมรับทำงานทุกอย่างใครจ้างมาไหนผมก็ไป
ต้องหาเงินให้ได้เยอะเพื่อจะได้ผ่าตัดสมองแม่
แล้วก็ต้องส่งน้องเรียนให้จบ
แล้วหนูก็มาช่วยพี่บอยก็ไปรับจ้างส่งน้ำแข็งจ้ะ
ต้องตื่นแต่ตีห้าแล้วประมาณเจ็ดโมงเช้าก็รีบแต่งตัวไปโรงเรียน ต่อมาผมได้แต่งงานแฟน
ต่อมาก็มีลูกกับเขาชื่อน้องพอใจตอนนี้อายุขวบกว่าแล้วครับ
จันทร์ถึงศุกร์หนูมีหน้าที่ต้องดูแลบ้านให้เท่าแก่ที่จังหวัดอุทัย
และพร้อมดูแลลูกอีกสองคน
เสาร์อาทิตย์ถึงจะได้มาที่นี่
พอมีครอบครัวค่าใช้จ่ายมากขึ้น
บางวันผมก็ไปหาปลากับแฟนพอได้กิน
ไม่เคยได้เยอะถึงขั้นเอาไปขายค่ะ

เมื่อก่อนฉันเคยเดินเหินไปไหนได้
พอตอนนี้เราไปไหนไม่ได้ก็เครียดกลุ้มใจ
ฝากคนข้างบ้านไปตึกยาเบิร์ดหนู
หนูที่บ้านน่ะหนูเยอะจะเบื่อให้ตาย
แม่ แม่ทำอะไร
หนูกลับมาเห็นพอดีค่ะ

แม่เขาก็บอกว่าแม่ไม่อยากอยู่แล้วเป็นภาระ
แม่ไม่อยากอยู่กับพวกหนูไง
หนูก็พูดว่าไม่ต้องคิดมากว่าจะเป็นภาระ
หนูจะช่วยดูแลแม่เองแม่ยังมีหลาน
แม่ไม่อยากอยู่กับพวกหนูไง
ดีขึ้นเยอะเขาช่วยเหลือแม่ช่วยเหลือน้อง เขาทำมาหา

ทุกวันนี้มีคนก็ชมบอยมันดีนะ

มันไม่สนใจแม่มันหรอกลูกแกได้ยินจริง
ถ้าผมมีเงินก้อนหนึ่งผมจะเอาเงินใช้หนี้
ถ้ามีเงินเหลือผมอยากได้รถเคลื่อน
แล้วผมไปทำพ่วงข้างเพื่อไปรับงาน

มีครั้งหนึ่งครับต้องหยุดงาน
พ่อเสียโอกาสจากรายได้งานนั้น

ขอต้อนรับครอบครัวของน้องบอยครับอยู่ที่เวทีชีวิตแห่งนี้แล้วครับ

สวัสดีลูกตุ๊กสวัสดีครับ

ใช้ชีวิตกันยังไงลูกตอนที่ช่วงที่แม่ยังไม่ป่วย
คือบอยบอยเป็นยังไงนิสัยของเราเลยอะลูก
คือว่าหาความสุขใส่ตัวเองไม่สนใจครอบครัวเลยครับ
แล้วแม่เขาได้พูดขอร้องเราไหมว่าบอยอย่าไปเลยลูกนู่นนี่นั่นแม่ได้พูดไหม?

แม่ครับช่วงที่เขาเป็นแบบนั้นที่แม่ยังไม่ป่วยแบบนี้แม่รู้สึกยังไง
แบบบางครั้งก็คิดว่าเออเราเป็นแม่เขาไม่ฟังเรา แล้วก็จะพูดทำไม
เองแม่คิดอย่างนี้
มีอยู่วันหนึ่งครับเดินมาตามลูก

นั่งคุยครับแล้วก็แม่ก็เดินมา

แต่ยังไม่ถึงนะครับแม่ก็ล้มลง

กอดแม่ไว้จนถึงโรงพยาบาลบอกว่า
แม่ แม่เป็นไรนะ

นี่ถือว่าแม่อาการดีขึ้นไหมลูก

นี่ไงยังมีแผลเป็นอยู่เลยครับ

แล้วต้องให้อาหารทางสายยางหนูรู้สึกยังไงวะ
ผมกลับตัวได้ครับ

พอกลับบ้านปุ๊บผมก็ตั้งใจทำงาน

จากที่เมื่อก่อนเนี่ยพอเนี่ยเราเห็นเรื่องราวชีวิตของเราแล้ว
แต่บัตรนี้มันทิ้งคนนู้นไปแล้วมันตายไปแล้วไอ้คนนั้นน่ะ
อยภูมิใจและปลื้มใจตัวเองไหม?

มันไม่ทำอะไรเลยสักอย่างในบ้าน
ก็ยังทอดไหม้เลยอะคุณผู้ชม

ก็ตั้งแต่ต่อไข่แล้วก็

ตอบไม่เป็นเลยบอย ครับ จริงครับ จริงปะเนี่ย แล้วทำไงลูกแล้วหนูสอนอะไรบ้าง
ก็หนูก็บอกให้พี่หนูต่อไข่ลงไปแล้วก็ตี
เขาก็ตีอยู่อย่างนั้นจนฟองขึ้นจนกระทะควันขึ้น

แล้วก็ทีนี้เขาก็เอาลงไปแล้วเขาก็ยังไม่กลับมาทีนี้
กลับมาก็เกียมเลยเพราะว่าควันมันออกเลย

แล้วก็ยังไงต่อลูกแล้วมีสอนทำอะไรอีก

เขาบอกว่าถ้าข้าวแข็งต้องใส่น้ำประมาณนี้นะ
ใส่น้ำเยอะถ้าน้ำน้อยไปข้าวไปแข็งกินไม่ได้

ข้าวไข่เจียวนั้นรสชาติเป็นยังไง

เค็มข้าวกระดิบกินกุกคักกุกคัก
ไข่อะไข่พอไม่ไหม้หน่อยไหม
ไม่ไม่ขมแล้วเค็มด้วย

ภาพรวมเลยที่บอยทั้งทำกับข้าวให้แม่
พาแม่ไปอาบน้ำแม่รู้สึกภูมิใจในตัวลูกไหมครับ
เขาพูดให้ฟัง แม่ก็บอกใช่ แม่ก็บอกเขาเงี้ย
แม่อโหสิกรรมให้กับลูกไหม
โหติกรรมเขาพูดอะไรไปแม่ไม่ถือสา
แม่เคยบอกกับเขาเป็นจริงเป็นจังยังยัง

ครับไม่เคย วันนี้อยากทำไหม อยากครับ ลูก นั่งตรงนี้ แม่ครับเมื่อก่อนที่ผมเคยว่าเคยเถียงเคยไม่สนใจแม่

ต่อไปนี้ผมจะตั้งใจเลี้ยงแม่เลี้ยงน้อง
แล้วก็ดูแลครอบครัวให้ดีสุดครับ

บอยเห็นบอกว่าแม่ป่วยก็เลยถึงต้องไปกู้เงิน

เขาบอกผมขอกู้เงินกู้เงินนะครับจะไปรักษาแม่

แต่ผมมีบัญชีครับ

เพราะว่าทุกเดือนทางเวียนัน

แล้วเขาก็เอาเงินมาให้ผมห้าหมื่น
ตอนนี้มันยังมีค่าเช่าบ้านที่ค้างอยู่อีกสิ

แล้วก็หาซื้อรถมอไซค์เก่าคันหนึ่ง
เอาไว้ไปทำงาน
แล้วก็ไปหางานเสริม

คุณผู้ชมครับไม่มีคำว่าสาย

ช่วงหน้าเรามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบอยจากจังหวัดชายนาฏ
ได้ต่อชีวิตเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง
เพื่อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
ทำข้าวยำไก่กรอบ
ภายในเวลาสามนาที
สวัสดีครับ